ทีนี้พักก็เรื่องเครียดมาดูเรื่องนี้หน่อย

ไม่รู้ว่าจะเล่าข่าวต่อไปนี้มันจะเครียดกว่าเดิมไหม

คุณสืบสกุลต้นมะพร้าวมันต้องออกลูกเป็นอะไร?

แต่เดี๋ยววันนี้พาไปดูว่าเขาจะออกเป็นอะไร
แต่ก่อนจะไปดูต้นมะพร้าวนะพาไปดูงูก่อนค่ะ
ถามว่าแปลกไหมมันไม่แปลกหรอกค่ะ
แต่ว่าพองูมันเลื้อยเข้าไปในบ้านช่วงแบบใกล้ๆวันที่
ใกล้วันที่หนึ่งเนี่ยมันแปลกขึ้นมาทันที
เพราะว่าคนจะไปรุมดูว่าเอ๊ะบ้านเลขที่นี้บ้านเลขที่อะไร
ก็จะว่าไปว่างูเจ้าที่มาให้โชคนะฮะ
นี่เป็นบรรยากาศที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
อาสาสมัครมูลนิธิใต้เต็กตึงเนี่ยเขาก็เอาอุปกรณ์ครบมือเลยค่ะ
ไปจับงูเห่างูเห่านี่ไม่รู้ว่ามันหิวอยากมาทำกับข้าวหรืออะไร
เข้าไปซุกอยู่ในห้องครัวบ้านของนายปียพงศ์พรมชัยศรี
อายุ สี่สิบห้า ปีนะคะ ซึ่งพี่ปิยพงศ์เนี่ยเขาอยู่บ้านเลขที่ หกสิบเอ็ดทับหนึ่ง
อยู่ที่หมู่เจ็ดบ้านควนปริงที่ตำบลท่ายางค่ะ
แล้วดูสิเจ้างูเห่าเนี่ยมันเลื้อยไปอยู่ใกล้กับถังน้ำพลาสติก

มันก็ชูคอขู่ฟอฟอแผลแม่เบี้ยเนี่ยค่ะ

อยู่กับมันเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมง
กว่าจะจับออกมาได้สำเร็จคนในบ้านก็โล่งใจ
พอจับออกมาแล้วอยากรู้ว่าพี่งูเห่าเขาเนี่ยตัวยาวแค่ไหน
ตัวยาวประมาณเมตรกว่านะคะไม่ได้ใหญ่มาก
น้ำหนักรวมประมาณสองกิโลกรัม
แล้วเขาก็ต้องเอาใส่กระสอบเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ชาวบ้านเขาก็ไปส่องบ้านเลขที่กันแล้วค่ะ
อันนี้คือที่นครศรีธรรมราช

คุณอธิบายมาซิว่าจะออกลูกเป็นอะไรนะฮะ
ดิฉันว่าความจริงมะพร้าวมันก็ต้องออกลูกเป็นมะพร้าวไง
แต่ดูสิกล้องซูมไปอีกนี่

ผมว่าเหมือนกล้วยแต่บางคนก็บอกเหมือนมะละกอ
เออนี่ฉันนึกถึงตะลิงปิงป่ะ

บางคนบอกว่านี่มันมะละกอชัด

ส่งไลน์มาบอกหน้าจอหน่อยดิฉันรออ่านอยู่

แต่ไอ้ผลมันไม่เหมือนลูกมะพร้าว

อยู่ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบแปด ค่ะ ที่หมู่ แปด

ชื่อว่าคุณตากองแก้ว

อยู่ที่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ

ตาปลูกต้นมะพร้าวมาแปดปีแล้ว
ออกลูกครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว

ปีที่แล้วมันออกลูกมาเป็นอะไรอะคะ
ตาบอกว่าโอ๊ยมันออกมาปกติ
มันก็เป็นมะพร้าวนี่แหละหนูจะให้ออกเป็นอะไร
แต่พอปีนี้มันออกเป็นลูกเล็ก
มันคล้ายกับมะละกอแล้วก็เรียงรายอยู่

ตานับไหมว่ามันมีกี่ลูกมันเยอะมากเลยนะ
บอกว่าหนูมาช่วยตานับหน่อยสิ

สรุปค่ะผู้สื่อข่าวก็ช่วยคุณตานับจริงค่ะ
นับกันแล้วเนี่ยน่าจะสักประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ลูกนะ
ก็อาจจะเป็นการให้โชคให้ลาบกับเจ้าของนี่แหละค่ะ
ชาวบ้านเขารู้ข่าวกันเขาก็แห่กันมาเหมือนเดิมเลย
มาดูว่ามันจะมีอะไรที่แบบตีเป็นตัวเลขได้บ้าง

คุณรังพึ่งเต็มไปหมดเลย ใช่เป็นฝูงพึ่งหลวงค่ะอยู่ที่ต้นไทรขนาดใหญ่
ที่ตำบลหัวเมืองอำเภอเมืองปาน
แล้วตรงนี้นะมันเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน
แสดงว่าตรงนี้โอ้โหสมบูรณ์นะเนี่ย
ใช่แล้วนับดูนะมีเป็นร้อยรังเลยค่ะ
บนต้นเดียวนะคุณผู้ชมดูสินี่เห็นไหม

ดิฉันถ้าเกิดลงไปทำข่าวนี้อยากไปนับเองเลยแต่กลัวผึ้งต่อย
แต่แต่พึ่งหลวงเหล่านี้เขาก็เชื่อกันว่าน่าจะหนี
ไฟไหม้ป่ามาแล้วก็มาทำรังที่ต้นไส
และพื้นที่ป่าตรงนี้ก็เป็นป่าอุดมสมบูรณ์ด้วย
คือต้นไสเขาก็จะเป็นที่ให้พึ่งหลวงมาทำรัง
ช่วงประมาณต้นปีถึงกลางปีทุกปีเลย
แต่คราวนี้มีเป็นร้อยรังไงคะ คนก็เลยสนใจเยอะ นี่นับอืมโอ้โห นับกัน
แค่เป็นร้อย คุณผู้ชมไม่ถามว่าเอ๊ะแล้วมีกี่ตัวล่ะคะคุณอารยาคุณสืบสกุล ไม่ไหวแล้วนะตาลายหมดแล้วเนี่ย
กี่ตัวก็ยากไปฮะเอากี่รังก็พอนะฮะ